ร้องได้ให้ล้าน

บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ

ที่ต้องขึ้นเวทีมาชิงเงิน

จะเป็นเพลงอะไรสร้างความหนักใจแค่ไหน

แล้วทำไมตอนเพลงร้องจบแล้วแบบ

ส่งไม้ต่อให้กับน้าเมย์ค่ะ เชิญครับเชิญครับ
เป็นไงครับ ตื่นเต้นแทนน้องค่ะแต่ก็มาหนักใจตัวเอง
น้องร้องไปแล้วไง น้องร้องไปแล้ว
เหลือน้องเมย์นี่แหละทีนี้มาถึงเรื่องราวของพี่เมย์กันบ้าง
สมาชิกในครอบครัวมีกันทั้งหมดอย่างที่เราเห็นเนี่ย

ไม่มีค่ะก็น้องปิ๊กก็เรียนหนัง

หนังสืออยู่มสามกับมสี่ค่ะแล้วก็พี่นนท์ก็เป็นครูอัตราจ้างเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาท สอนดนตรีไทยอย่างเดียว สอนดนตรี
ก็เรียกว่าบ้านนี้เป็นบ้าน ดนตรีเลยนะฮะ ดนตรี ค่ะ ก็ตอนแรกเย็บผ้าค่ะแล้วคราวนี้ที่แมส แล้วตัวพี่เมย์อะคะ
ตอนนี้มันไม่มีใครจ้างแล้ว ใช่ค่ะก็ไม่มีอะไรทำแล้ว เพราะว่ามันมันล้นตลาดไปแล้ว
ดนตรีก็ยกเลิกหมดเลย

แล้ว ครูที่ไปสอนก็โรงเรียนก็ปิดที่เขาจอง

ก็ตั้งแต่โควิดเข้า

ระหว่างทางที่โควิดมันทำงานอยู่
แล้วเราไม่ได้ทำงานเราเอาตังค์ที่ไหนกินพี่เมย

เราเซ็ตอุปกรณ์ไว้ให้แล้ว

นาดเอกแล้วปิ๊กเล่นคีย์บอร์ดนะครับ
วันนี้จะเล่นสไตล์ไหนให้พวกเราได้ดู
ของผมจะเป็นการ ไล่ระนาดพื้นฐานครับ

งั้นวันนี้นะคะให้คุณผู้ชมดูโชว์นี้นะคะ
เผื่อคุณผู้ชมอยากติดต่องานนะคะ
ก็อยากให้จ้างงานเพื่อเป็นทุนการศึกษา
แต่ว่าอยากให้ดูฝีมือกันก่อนค่ะ

ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
ว่าเธอน่ารักแค่ไหน
จริตมากไปกว่ามันไม่ดีไม่งา
ก็เลยเก๊กฟอร์ม

ทำเป็นว่าดูใช่ไหม จน
เธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ย

เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง
รอสายแบบแบบแบบว่าให้ร
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เอ๊ โอ้ ถือว่าเป็นครอบ ก็
นะคะคุณผู้ชมค่ะครอบครัวนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะคะที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะคะเชิงดนตรีดีมากไม่ว่าจะเป็นลูกนะคะส่วนคุณแม่เองก็สาม
ทำขวัญได้ด้วยอะไรได้ด้วยถ้าคุณผู้ชมอยากมีงานคุณผู้ชมอยากติดต่องานก็สามารถติดต่องานตามเบอร์ข้างล่างที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะขอบคุณหนุ่มๆด้วยเดี๋ยวส่งหนุ่มๆลงข้างล่างก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
น้องปอนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเชิญเลยครับ นะครับก็ช่วงนี้อาจจะยังเล่นดนตรงดนตรีกันไม่ได้แต่ว่ารายการของเราเปิดให้คนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีด้าน
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณเมย์แล้วนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พออินโทรเพลงนี้ขึ้นมานะคะพี่เมย์แล้วก็ปังปอนมีอาการทั้งคู่เลย
แต่ว่าไม่รู้ว่าอาการของทั้งคู่คืออาการความรู้สึกเดียวกันไหม

อ่าถ้าอย่างนั้นเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรครับ
รอเพราะรักค่ะ ค่ะ รอเพราะรัก นะครับ ร้องเพลงนี้บ่อยไหมคะพี่เมย์
ร้องบ่อยค่ะแต่แบบไม่เคย เจาะจงเลยว่าคำอะไรอย่างนี้
แต่ร้องอาการเดียวกับปังปอนในเพลงของเขาเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ถ้ามีปัญหาหรือว่าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับยกที่สองนี้นะครับ
เรามีตัวช่วยให้ใช้ได้สองแผ่นป้ายจากสามแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านในวันนี้
คุณเมย์ครับในเพลงนี้ยกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ
ตั้งใจให้ดีนะครับคุณเมย์ครับ รวบรวมพลังค่ะ
แล้วชิงเงินมาให้ได้ค่ะพี่เมย์นะครับลุยค่ะ
ยกที่สอง เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
หดกันด้วย
เจ้าสักพี่พี่
ปีให้รอรอพี่ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม้ปอง
พ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
เพราะรอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใย
มีต่อกันเพราะความรักที่คงมั่น
ไม่พันไม่แปลแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้ดี
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหน ไม่แลเลียว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้อง

รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังทรงใจ ไปหา ทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ
หลังร้องจบคุณเมย์ก็แสดงสีหน้าเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัด
ส่วนน้องปังปอนก็ดูเครียดไม่แพ้กัน
ไม่รู้ว่าจะมีจุดไหนผิดจนทำให้ใครบางคน
ต้องจบเส้นทางการสะสมเงินทุนหรือไม่
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ในยกนี้นะครับ มีผู้ที่ ร้องถูกหนึ่งคน

ผู้ที่ร้องได้ก็คือ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน